แล้วก็ทราบล่วงหน้าอยู่แล้วว่าวาระในการเข้าพิจารณา
คือเรื่องการพิจารณาเกี่ยวกับ สถานภาพ สมาชิกภาพการเป็นสสของคุณพิธา
ตามที่กรกตยื่นเรื่องมาว่าจะสิ้นสุดลงหรือไม่
หลังจากไปถือครองหุ้นไอทีวี ที่เป็นหุ้นสื่อนะครับ วันนี้นะฮะ
คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลมีการประชุมเรื่องนี้
นะครับกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
โดยสารรัฐธรรมนูลคณะตุลาการมีมติเป็นเอกฉันนะครับ ว่าข้อเท็จจริงตามคำร้อง
และเอกสารประกอบคำร้องจากกกตเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ประกอบวรรคหนึ่ง
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดวงเล็บห้า
จึงสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย และให้ผู้ถูกร้องเนี่ยยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง
อันนี้คือฝั่งเก้าต่อศูนย์ มีเก้าท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ค่ะ
เคสคุณธนทรในเคสของพลเอกประยุทธ์ก็เหมือนกัน

เพราะว่ากรกตเนี่ยเขาร้องขอเพิ่มมาด้วย

ว่าถ้ารับคำร้องแล้วขอให้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอด้วย

ซึ่งสารรัฐธรรมนูลมีมติเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองนะฮะท่านผู้ชมครับ
ในการให้คุณพิธาเนี่ยจะต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอเอาไว้ก่อน

ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสิบเก้ากรกฎาคมสองพัน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยในคดีนี้ออกมา
ก็คือให้หยุดแบบมีผลทันทีเลย
โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้อง

ประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องคือคุณพิธา
ก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้งเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญ
ของที่ประชุมรัฐสภาและที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร จึงมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเอาไว้ก่อน

ท่านผู้ชมครับคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูลที่พิจารณากรณีของคุณพิธาในวันนี้นะครับ
ทั้งหมดเก้าท่านนะครับ ผู้ที่มีมติให้คุณพิธาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
เสียงเจ็ดต่อสองเนี่ยนะเสียงข้างมากเจ็ดท่านนะฮะ ก็คือนายวรวิทย์กังสศิเทียม
ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายปัญญาอุชชาชน นายอุดมสิทธิวรัชธรรม
นายวิรุณแสงเทียน นายจิรนิติฮาวานนท์และนายอุดมรัฐอมฤต
ส่วนตุลาการสารรัฐธรรมนูลสองท่าน ที่มองว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
คือนายนพดลเทพิทักษ์และนายบรรจงศักดิ์วงปราศครับ
ทีนี้ถ้าเรากลับไปดูเขาบอกว่ามันเป็นภาพประวัติศาสตร์ในรัฐสภาประจำปี สองพันห้าร้อย
มันก็คล้ายกับเมื่อปี
จากที่คนก็เปรียบเทียบมาตั้งแต่ตอนที่มีการยื่นเรื่อง
ร้องเรียนคุณสมบัติของคุณพิธาเรื่องที่ว่าถือหุ้นสื่อแล้วนะคะ

ปีหกสองคุณธนทรวันนี้เนี่ยปีหกหกเนี่ยคือคุณพิธา
ก็ต้องมีการกล่าวคำลา
แล้วก็เดินออกจากที่ประชุมตามคำสั่งสาร

ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธาน

มีเอกสารจากศาลรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่ง
แล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชน
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ

นี่ค่ะ ก็เป็นตอนที่คุณพิธาลุกขึ้น
กล่าวต่อหน้าประธานสภาตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปเลยว่าพอทันทีที่ได้รับเอกสารมา
ก็เลยจะขอแจ้งว่ารับทราบคำสั่ง
แล้วก็จะขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง
กว่าที่จะมีคำวินิจฉัยแล้วก็กล่าวอำลานะคะ
ถอดบัตรสอสอที่เหน็บเอาไว้ที่กระเป๋าเสื้อสูตรนะคะ

ก่อนที่จะเก็บเอกสารแล้วก็เดินออกมาจังหวะนี้

นี่เป็นคลิปที่บรรดาเพื่อนสอสอถ่ายไว้นะเนี่ยน
ใช่ค่ะแล้วก็เดินไปจับมือเพื่อนสมาชิก

อ่าเนี่ยมีการชูกำปั้นให้กับสมาชิกก้าวไกล

แล้วก็ มีคุณหมอทศพรที่เอารูปวาดที่เตรียมมาในวันนี้ไปทำหน้าที่เป็นสมาชิก

ก็เป็นท่าของเก้าไกลที่เขาใช้จบในที่ประชุมสภาวันนี้ด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าสู้กันต่อไปแบบนั้นนะคะ
หน้าที่ จะต่อมาครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านก็ได้ทำหน้าที่ เป็นสมาชิกของสภานี้ด้วยตลอดมาครับขอบคุณมากครับ เป็นการ
ข้อบังคับและผิดกฎหมายครับขอบคุณท่านประธาน
ครับ ครับคุณ เราอยากดูตอนวางบัตร
วางบัตรแล้วก็เดินออก อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ตอนตอนที่ ขออนุญาตครับ
มีเอกสาร ที่คุณพิธากล่าว

ทีนี้ อย่างที่บอกว่า ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูนะคะ หยุดปฏิบัติ หน้าที่
หลัง จากที่ศาล มี มติ คำสั่งให้คุณพิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่ส ส นะครับเพราะ ฉะนั้นคงจะ ขอ อนุญาตเสร็
ก็มีสอสอพักเก้าไกลที่เดินมาหาคุณพิทาให้กำลังใจ
แล้วคุณพิธาเนี่ยลุกออกไปจากห้องประชุมแป๊บนึงแล้วเดินกลับเข้ามา
จะ มีคำ วินิจฉัย เป็นอื่น โดยที่เพื่อนสสก็ยังคงให้กำลังใจอยู่ ไม่ขาด
นะคะ คือท่าทีของคุณพิธาหลายคนก็สังเกตนะ
ว่าคุณพิทาจะดูเครียดจะอะไรยังไงหรือเปล่า
คือหลังจากที่มีการก้มอ่านข้อความในโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็พิมพ์ตอบโต้กลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม

มีเพื่อนสสพักก้าวไกลเดินเข้าไปหาพูดคุย

ท่ามกลางความตื่นตกใจของสื่อมวลชนที่อยู่ในที่ประชุม
แล้วก็เดินกลับเข้ามาใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จากนั้นคุณหมอโชลนานนะคะ หัวหน้า พรรคเพื่อไทยขอบคุณคุณ
ก็ลุกขึ้นจากที่นั่งเดินเข้าไปหา

แล้วก็นั่งฟังการอภิปรายด้วยความสนใจ
ท่ามกลางการโต้แย้งกันอย่างดุเดือด
เห็นบอกว่าคุณพิธาเนี่ยออกจาก

ก่อนจบประชุมสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือที่แรกออกไปก็นักข่าวก็รอสัมภาษณ์อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้ตอนที่คุณหมอทศพรเอาภาพวาดมาให้คุณพิธา
หมอทศพรก็วาดรูปเก่ง

นี่คุณหมอชนนั่นศรีแก้วนะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ใช่ค่ะ
เพราะทางซีกด้านในที่หันหลังให้เราเนี่ยจะคือที่นั่งของทางฝั่งก้าวไกล

อ่านี่นะฮะ ที่อภิปรายครั้งที่แล้ว บอกเราจะเป็นข้าวต้มมัด ใช่ค่ะ

ขอบคุณมากครับ
ได้รับฟังคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้ลุกขึ้นยืนกล่าว

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คุณพิธาได้กล่าว
อำลาตำแหน่งสอสอณขณะนี้นะ
เพราะสุดท้ายเราต้องรอฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลใช่ไหม

ถ้าขาดคุณสมบัติอันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไป

นะฮะ

คุณพิทาเองเนี่ยได้โพสต์คลิปของตัวเอง
ก็คือคลิปตอนที่วางบัตรแล้วก็เดินออกมาใช่ไหมคะ

นี่ แต่

ส่วนข้อความเนี่ยก็จะคือข้อความซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เราก็มีช่วงที่คุณพิธาพูดหลังจากได้รับเอกสารจากสารรัฐธรรมนูลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ในช่วงเวลานี้นะฮะจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเรื่องหุ้นไอทีวีนะครับ

บอกเอาไว้ว่าอยากจะขอใช้โอกาสนี้ในการอำลา ท่านประธานแล้วก็ที่ประชุม
บอกจนกว่าเราจะพบกันใหม่ใช่ไหม

จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่า มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ
แล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
แล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ ถ้าย้อนไปเนี่ยเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้กับหัวหน้าพรรค คือเมื่อก่อนก็คืออนาคตใหม่นั่นแหละ พอพรรค ใช่ค่ะ
ถูกยุบก็มาเป็นก้าวไกล แม่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่เมื่อปี สองห้าหกสองนะฮะ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคนั่นข้างๆตอนนั้นคุณ คุณปิยบุตรเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ใช่ค่ะ เอานี่ปิยบุตร ใช่ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกายนหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
วันนั้นคือวันนัดประชุมสภาผู้แทนวันแรกเลยนะ

ก็จะมีคุณชัยชิดชอบที่อาวุโสสูงสุดของสอสอในตอนนั้น

ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก่อนหน้าการประชุมหนึ่งวันเนี่ย
ตุลาการสารรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งมาแล้วว่าให้คุณธนทรเนี่ย

เนื่องจากการถือครองหุ้น ที่เป็นหุ้นสื่อวีลักซ์มีเดีย
ที่กรกตยื่นเรื่องไปแล้วก็รับไว้วินิจฉัย
นั่นคุณช่อพันนิกานั่งอยู่ด้านหลังสอสออนาคตใหม่นะฮะ

แล้วก็มีการยกมือขึ้นเพื่อขอให้ประธานในที่ประชุมเนี่ย

ท่านประธานครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
รับทราบคำสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นอื่นครับ

แต่ตอนนั้นยังเป็นสภาชั่วคราวอยู่นะ

รัฐสภาเกียรติกายตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ
มีลุกขึ้นกล่าวอำลาเดินออกมามีปรบมือ
คล้ายกันเลยนะ เขาบอกเดจาวูไหม
มันอยู่ที่ผลวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลใช่ไหม
ของคุณธนทรเนี่ยทิ้งท้ายว่าจนกว่าเราจะพบกันอีกใช่ไหมคะ
ของคุณพิธาบอกว่า จนกว่าเราจะพบกันใหม่
คุณธนทรหลังจากนั้น รู้สึกจะหกเดือนถ้าเกิดประชาชนชนะไม่ได
ค่ะก็ถูกตัดสิน
ก็มีคำวินิจฉัยว่า พ้นจากการเป็นสสจริง

เรื่องคุณสมบัติถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธาณขณะนี้
อยู่ในช่วง สิบห้า วันที่สามารถยื่นคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้

เดี๋ยวต้องรอผลวินิจฉัยที่จะออกมานะครับ